คุณผู้ชมฮะไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

ทำร้ายชาวบ้านจนเสียชีวิตในสวนมะม่วงของตัวเขาเองนะฮะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังผลักดันช้างป่าให้กลับคืนสู่ป่านะครับ
นี่คือสภาพศพของนายทวีจิตบุญชื่นอายุ หกสิบเอ็ด ปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในสวนผลไม้หมู่แปด
บ้านว่าเอนที่ตำบลศรีมหาโพธิอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
สภาพศพขาซ้ายหักหน้าอกและตามร่างกาย
มีบาดแผลแล้วก็มีร่องรอยถลอกหลายแห่ง
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะช้ำในเสียชีวิตด้วยนะครับ

พบถังน้ำล้มอยู่ใต้ต้นมะม่วง
พบกิ่งมะม่วงหักลงมากองอยู่ที่พื้น
แล้วก็ที่พื้นพบรอยเท้าช้างลักษณะเดินไปเดินมาอยู่รอบสวน
คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะถูกช้างป่าเขาอ่างรือในทำร้ายนะครับ
ขณะที่ตัวผู้ตายเองมารดน้ำต้นมะม่วงในสวนผลไม้แห่งนี้นะครับ
โดยนายสมพงศ์อนุจันทร์สับปะเหลอประจำวัดว่าเอน
ที่เคยถูกช้างป่าตัวนี้ทำร้ายมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
แล้วก็เมื่อช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้
เขาก็เป็นคนเห็นช้างตัวนี้แหละครับเดินอยู่ที่หลังเขา
ตัวเขาเองก็เลยขับรถลงมาจากเขาเพราะว่ากลัว
กลัวจากเหตุการณ์คราวก่อนรอดตัวมาได้
กลัวว่าช้างจะเข้าทำร้ายเขาอีกนะครับ
หลังจากที่เขาขับรถหนีช้างลงมาแล้ว
ปรากฏว่าเขาได้ยินเสียงคนร้องขอให้ช่วยเหลือนะครับ
แต่ตอนนั้นเขาก็บอกว่าบนเขาก็ไม่น่าจะมีคนอยู่แล้ว
ก็เลยไม่รู้ว่าใครร้องหรือว่าเสียงมันแว่วมาจากทางไหนนะครับ

พอถึงพบค่ำเขาก็มารู้ข่าวว่า
มีคนถูกช้างทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
เป็นที่แน่ชัดแหละครับว่าการชนะสูตรในเบื้องต้น
ผู้ตายถูกช้างป่าตัวนี้กระทืบหรือเหยียบจริงนะครับ
เพราะว่าทั้งลำตัวทั้งใบหน้าขาช่วงหน้าก็หัก
หลังช้ำในแล้วก็ปอดฉีกขาดเสียชีวิตคาที่
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหมู่แปดบ้านว่าเอน
บอกว่าช้างตัวนี้เข้ามาในพื้นที่ สองถึงสาม วันแล้ว
แล้วก็ไปพังกำแพงบ้านของชาวบ้าน
จากนั้นมันก็เดินลัดเลาะมาไปเรื่อย
จนมาทำร้ายร่างกายของนายทวีทำให้นายทวีนั้นเสียชีวิตนะครับ
ผู้สื่อข่าวนะครับในพื้นที่ได้ติดตามความคืบหน้า
พบว่าช้างตัวก่อเหตุยังหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าไม้ยูคาลิปตัส
ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่มากนักนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัย
กำลังออกติดตามช้างป่าตัวดังกล่าว
เพื่อผลักดันให้ช้างข้ามถนนสายสามห้าเก้าปราจีนบุรีสะแก้ว
แล้วก็กลับเข้าไปที่ป่านะครับ
เจ้าหน้าที่ก็คาดแหละนะฮะว่าช้างตัวนี้มันลงมากินมะม่วงในสวน
เพราะในป่าเนี่ยอาจจะขาดอาหารนะครับ
แล้วก็ช้างป่าเขาอ่างรือในจังหวัดฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามันมักจะข้ามมาจากจังหวัดฉะเชิงเซา
มาหากินในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ
อำเภอกบินบุรีของจังหวัดปราจีนบุรีอย่างต่อเนื่อง

จากพื้นที่ดังกล่าวอุดมสมบูรณ์
มีแหล่งน้ำแล้วก็แหล่งอาหารนะครับ
ส่วนพื้นที่เขาอ่างกรือในหรือว่าป่าราบต่ำพื้นสุดท้าย
ในเขตรอยต่อ ห้า จังหวัดภาคตะวันออก
พื้นที่ป่านั้นตอนนี้มีจำกัดแล้ว
แล้วก็ประชากรช้างป่ามีมากขึ้น
แล้วก็ออกหากินในพื้นที่รอบนะครับ

ญาติพี่น้องก็เตรียมทำจัดงานนะครับ
แล้วก็ทำความสะอาดสาราการประเรียนวัดว่าเอน
เพื่อเตรียมรับศพผู้เสียชีวิตมาบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ
ส่วนมีความคืบหน้าอีกนิดหนึ่งนะ

ทีมข่าวของเราไปพบกับนายเสกสรรพันธ์แจ่ม
ซึ่งเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าตั้งแต่มีข่าวช้างทำร้ายคนเมื่อคืน
ตอนนี้ทำให้ชาวบ้านก็อยู่กันอย่างหวาดภาวะ

โดยปกติแล้วช้างจะอยู่ในพื้นที่นี้บ่อยครั้ง
แต่ก็ไม่เคยคิดทำร้ายชาวบ้าน
หลังจากนี้นะครับก็จะรอคุยกับทางผู้ใหญ่บ้าน
และเจ้าหน้าที่ป่าไม้เพื่อปรึกษาหาบรือหาวิธีในการป้องกัน
แล้วก็ผลักดันช้างป่าตัวนี้ออกไปจากพื้นที่นะฮะ